เรื่องราวของความสวยเนี่ยคุณผู้ชมมันแบบผู้หญิงอะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกค่ะ

ตอนนี้เนี่ยอายุก็หกสิบเจ็ดปีได้แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้แม่ปุ๊กก็บอกว่าขอถือศิลปกินเจแบบครบสิบวันเหมือนเดิม
เพราะว่าทำต่อเนื่องมาแบบนี้สิบกว่าปีแล้ว

และที่สำคัญมันได้บุญอิ่มบุญทางใจอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าขอถามแม่ปุ๊ถึงเรื่องความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวช็อกสดร้อน
ก็คือคุณป้าวัยเจ็ดสิบสองปีเขาไปร้อยไหมที่คลินิกแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ในฐานะที่แม่ปุ๊เนี่ยเป็นสาวสวยคงกระพันของวงการบันเทิงแบบนี้ไม่ยอมแก่เลย
ก็เลยมีข้อคิดเตือนใจมาฝากสาวสูงวัยที่รักสวยรักงามด้วยค่ะ
ก็ตกใจอะค่ะแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย

ถ้าถามแม่ปูเองนะคะถ้าเกิดต้องไปร้อยใหม่นี่กลัวไหมคะหรือว่า
ถ้ากลัวก็กลัวความเจ็บเคยมีความรู้มาว่า
ร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน

เขาสบายตาสบายใจแล้วเราเห็นเราก็สบายตาสบายใจนะ
แต่ว่าก็เข้าพิจารณาเอากันแล้วกันนะคะ
เลือกสถานที่ เลือกหมอที่มีความสามารถนะคะ
สะอาดสะอ้านตรวจสอบดูก่อนว่าสุขภาพเราโอเคไหม
คือแม่ปุ๊บอกว่าความสวยมันไม่เข้าใครออกใคร
คือทุกคนเป็นผู้หญิงเกิดมาใครก็อยากสวยมันสบายใจ
แต่ว่าถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน
เพราะว่าเคสตัวอย่างของการศัลยกรรมที่มันผิดพลาดเนี่ย
มีตัวอย่างให้ดูเยอะค่ะศึกษาข้อมูลหาข้อมูล
ว่าจะไปทำเนี่ยคลินิกนี้เข้าไปเสิร์ชเลยว่าชื่ออะไร
มีใบประกอบการทำอาชีพนี้ดีหรือไม่

ใช่เพราะว่าอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเป็นคลินิกเถื่อนด้วย